เพราะว่าเด็กพวกนี้ไปโชว์ผลงานในรุ่น ยี่สิบ ปีที่ไต้หวันนะครับ
ที่ได้อันดับห้ามาดังนั้นไปดูโครงสร้างหน่อยนะครับว่า
ทีมชุดนี้ของวิงสี่สิบหกพิศนุโลกนั้น
เขาสร้างทีมกันยังไงจากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิศนุโลก
ถือเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของทีมวอเล็กบอลชาย
สโมสรวิง สี่สิบหก พิษณุโลก ทีมแชมป์ไทยแลนด์ลีกฤดูกาลล่าสุด
แง่ของผู้อุปถัมภ์ดูแลเหล่าบรรดานักกีฬาดาวรุ่งฝีมือดี
ที่จะเข้ามาเป็นกำลังหลักให้กับทีมในอนาคต ดรธินกร ทาตระกูล
รองอธิการบดีเล่าว่าจุดเริ่มต้นที่มหาลัย
เข้ามาดูแลนักกีฬากลุ่มนี้เกิดจากความต้องการที่จะร่วมพัฒนา
ศักยภาพในทุกด้านของนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมวิง สี่สิบหก พิษณุโลก
ที่ส่วนใหญ่ยังอยู่ในระดับอุดมศึกษา
ซึ่งครอบคลุมทั้งในเรื่องการเรียน อาหาร ที่พัก และสนามฝึกซ้อม
จุดประสงค์เพียงอยากสร้างรูปแบบการศึกษา
ควบคู่ไปกับการเล่นกีฬาระดับอาชีพ
เราก็มีความต้องการอยู่แล้วนะครับ
ที่จะมีส่วนร่วมสนับสนุนกิจกรรมของจังหวัดนะครับ
แล้วก็ในส่วนของสโมสรกีฬาวอลเลย์บอลวิงสี่สิบหกอยู่แล้ว
ก็เลยได้มาพูดคุยกันก็มาตกลงกันว่า
ก็จะมาใช้ สถานที่ของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพิษณุโลกนั้น
เป็นที่สำหรับฝึกซ้อมและนักกีฬาก็อยู่ในวัย
ที่เป็นเยาวชนที่ต้องศึกษาต่ออยู่พอดีเลย
ก็มาศึกษาเล่าเรียน
ขณะที่จูนอมรเทพคนหาร
ผู้เล่นคนสำคัญของทีมวิงสี่สิบหกพิษณุโลก
ได้พูดถึงการดูแลใส่ใจนักกีฬาของทางมหาลัยนั้น
เปรียบเสมือนการสร้างรากฐานที่ดีให้กับตัวนักกีฬา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษารวมถึงระเบียบวินัย
ส่งผลครับ ไม่ไม่เครียดเรื่องเรียนเท่าไหร่ครับ

แต่ เรื่องแข่งก็ เต็มที่ครับ
ส่วนที่พักครับจะมี ของมหาลัยเขาจัดให้ครับ
เป็นอาคารให้นอนรวมกันทั้งหมดเลยครับ
ก็นอนกันเป็นทีมครับ

หนึ่งในผู้เล่นของทีมที่ทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง
คอยดูแลเรื่องอาหารการกินให้กับน้องทุกคน
ยอมรับว่าการสร้างทีมในลักษณะเน้นความสัมพันธ์

จะเกิดประสิทธิภาพในการเล่นอย่างแน่นอน

ครับก็จะดูแลเรื่องที่พักนะครับ
เรื่องอาหารการกินของนักกีฬานะครับ
แล้วก็เรื่องการศึกษาครับ
ทุนการศึกษาให้เด็กอะครับได้ได้เรียนฟรีครับ
ส่งผลดีครับเพราะว่านักกีฬาก็คือ
อยู่ด้วยกันสนิทกันมีความสัมพันธ์ในทีมที่ดีครับ
ก็คือ รักใคร่คมเกลียวสามัคคีกันนะครับ

ต้องยอมรับว่านี่คือตัวอย่างของการสร้างทีม
ในแบบฉบับของทีมวิงสี่สิบหกพิศนุโลก
ที่คาดว่าจะมาครองความยิ่งใหญ่
ของวงการสโมสรวอลเลย์บอลชายบ้านเราได้ในอนาคต
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน